ซึ่งจากรายงานของคุณวิมลวันเมื่อสักครู่นะครับ

การจับกลุ่มเครือข่ายของนายไซสนะ

เครือข่ายของนายไซสนะ
มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ
โดยพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่ตำรวจจับตัวนาย
ศาสนาแก้วพิมพาเครือข่ายยาเสพติด
รายสำคัญก็มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินทรัพย์สิน

ให้การรับสารภาพครับว่าทำหน้าที่ถือครองทรัพย์แทนนายไซสนะ
โดยเฉพาะรถยนต์หรูที่มีอยู่กว่า สิบ คัน
มูลค่ากว่า ร้อย ล้านบาทในประเทศไทย
พร้อมกับให้การซัดทอดนะครับว่ามีเครือข่ายของนายศาสนะ

เฉพาะแวดวงไฮโซวงการบันเทิง
แล้วก็วงการรถยนต์หรูที่คอยทำหน้าที่
ในการดูแลแล้วก็โยกย้ายทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด ตอนนี้มันลามปามเข้าไปอยู่ทุกวงการแล้ว วงการบันเทิงก็ด้วย เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเรื่องทรัพย์สิน พวกนี้พวกนี้จะสังเกตที่
ผมเคยพูดเรื่องเขาอวตารมาไง เราไม่รู้อะไม่รู้ลูกใคร พ่อแม่เป็นใครไม่รู้อยู่ดีๆคนนี้รวยมาเลยเงี้ยคนมีสตังค์ ฟุ่มเฟือย เอามาอวดกันมากกว่า ไม่ได้แข่ง รถหรูพวกนี้คงไม่มีสนามให้แข่ง โดยขณะนี้นะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติดอยู่ระหว่างการประสานกับเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติด
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีคาดว่าจะมีความชัดเจนในเร็วๆนี้ครับ